คุณผู้ชมครับมีเรื่องพิษภัยของยาเสพติดมาให้ติดตามกันหน่อย
ที่มหาสรคามผู้ชายคนหนึ่งหลอนครับปีนกำแพงเพื่อนบ้านจะไปทำร้ายเขา
เพื่อนบ้านนี่หวาดภาวะกันมานานแล้วฮะสำหรับนายคนนี้

มึงเราว่าเขามาปีนบ้านเขาเนี่ย เสพยาไหม เดี๋ยวครับวันนี้นี่คือว่า เสพครับผมยอมรับครับแต่ว่าอย่าเฝ้าเพิ่ง เอานี่เหรอครับตำรวจว่านี่นะครับ เฮ้ย มึงยังขัดขืนอยู่เฮ้ย ครับผมผม ผมไม่ได้ฝากนี่ผมคือว่าคือว่าพอทำไม่ดีเหรอ

อยู่เฉย
มึงเคยมาจับมันแบบนี้มันมันถือตัว

นี่ครับผู้ชายคนนี้เขาชื่อนิคมอายุยี่สิบสองปี
เมายาบ้าอารวาสโวยวายปีนกำแพงบ้านชาวบ้านนะ
บุกเข้าไปในบ้านเขาเครื่องไม้ใส่บ้านใส่รถเขา
นี่ฮะชาวบ้านต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยกว่าจะจับได้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ตอนจะใส่กุญแจมือนี่โวยวายบอกจะมาทำอะไรผม
เจ้าหน้าที่บอกเอ้าก็นี่มาอารวาสปีนบ้านชาวบ้าน
ไม่จับได้ยังไงถามว่าเสพยาบ้ามาใช่ไหม

กว่าจะคุมตัวได้นี่เล่นเอาเหนื่อยนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่
สาม นะที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสรคามนะครับ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพาไปตรวจค้นที่บ้าน
ต่อบ้านนายนิคมนะครับมีอุปกรณ์เสพยาบ้านะ มีเหล้ายาปลาปิ้งอะไรเยอะแยะไปหมดนะ
เจ้าตัวยอมรับว่าเสพยาบ้าไปสองเม็ด แล้วก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้าน
จากนั้นก็ปีนกำแพงบ้านของเพื่อนบ้านนะก็ไปอลวาดเอะอะโวยวาย
นะครับเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้บอกว่านายนิคมนี่เสพยาบ้าทุกวัน นะ ค่ะ
คลุ้มคลั่งพูดจาไม่รู้เรื่องอารวาสทำลายข้าวของของชาวบ้านในระแวกนี้เป็นประจำ นี่ฮะ
ชาวบ้านบอกเอือมละอาเหลือเกินบางวันเนี่ยพยายามปีนกำแพงเข้ามาในบ้านของชาวบ้านเนี่ยหลายครั้งแล้วนะ
เครื่องท่อนไม้ใส่หลังคาบ้านเขาใส่รถชาวบ้านเขา จนบางหลังเนี่ยเขาต้องเอาผ้าใบมากั้นเลยนะ
กลัวจะถูกปลาของใส่บ้านนะครับ คือบางทีก็ วิ่งรอบบ้านคนอื่นเขาแบบปีนมั่วไป
หมดนะ แอบอยู่หลังห้องน้ำบ้านชาวบ้านก็มี บางบ้านเขามีแต่ผู้หญิง นี่ฮะ ค่ะ
น้ำไงคะแล้วที่บ้านมีแต่ผู้หญิงค่ะ
เดือดร้อนค่ะก็เอะอะโวยวายอย่างนี้
วันก่อนก็พากันเผาไฟข้างบ้านหลายครั้งมากค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีการลงมาดู
ก็ครั้งนี้คือเราไม่ไหวแล้วจริงเพราะว่าเขาอารวาสจะตีกันกับน้องเราด้วยไงคะ
แต่ชาวบ้านบอกว่าเอาละคุมตัวไปรอบนี้เนี่ย รอบหน้าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ นี่นะฮะแม่ต้องให้ญาติพี่น้องเข้ามารับผิดชอบ ค่ะ
ด้วยนะใช่ไหมญาติพี่น้องต้องมาดูแลนะไม่อย่างนั้นเนี่ย
จับไปดำเนินคดีเสร็จปล่อยกลับมา
เหมือนเดิมนี่ชาวบ้านก็เดือดร้อนอีก

ผู้ชายคนหนึ่งก็คลุมคลั่งจากยาเสพติดเหมือนกัน
นี่เจ้าหน้าที่ต้องไปนะครับสพทุ่งใหญ่นะ
เขาชื่อนายสมชายหรือว่านายเอ็มอายุ๓๘
ทำลายข้าวของอยู่ในบ้านปิดล็อกขังประตู
เจ้าที่พยายามไปช่วยนี่ฮะ

ต้องพังประตูหลังบ้านเข้าไปนะครับ

ร่วมชั่วโมงนะฮะสุดท้ายนี่

ดูฮะ

เสียงดังโวยวายอยู่ในบ้านเลยนะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลกรุงหยันนะครับอำเภอทุ่งใหญ่
นครศรีธรรมราชคือชาวบ้านเขาแจ้งมา

คือก่อนจะมาขังตัวเองอยู่ในบ้านเนี่ย
เดินถือมีดเอะอะโวยวายอยู่ด้วยนะครับ
ชาวบ้านเขาก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ
คือมาถึงก็พบว่าขังตัวเองอยู่ในบ้านแล้วก็
ปิดล็อกไว้แล้วก็โอ้โหข้าวของในบ้านนี่มีมงมีมีดเห็นไหม
นี่ฮะตำรวจก็นำตัวไปนะครับ
เดี๋ยวต้องไปส่งอาการส่งไปตรวจสอบอาการทางจิตประสาทก่อน
จากนั้นก็บำบัดอะไรกันต่อไปนะครับ แม่ของในเอ็มเนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นช่างศักดิ์นะฮะ

จากช่างศักดิ์อยู่ดีเนี่ยไปติดเหล้า
ติดเหล้าแล้วโอ้โหแม่บอก
ไม่หยุดแค่นั้นไปติดยาเสพติดต่ออีก
งานการไม่ต้องทำแล้วแม่บอกแม่เองยังเจ็บ
เคยโดนไปหลายทีคลุมคลั่งทำลายข้าวของในบ้านตลอด

นี่แม่บอกดูหน้าแม่นี่เห็นไหม

นี่ฮะโอ้โหสุดท้ายเนี่ย
เจ้าหน้าที่มาพาตัวลูกชายไปเนี่ยอยากให้บำบัดเหลือเกินนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านเองเขาก็กังวล
ไม่ใช่กลางวันกลางค่ำกลางคืนเนี่ยโอ้โห
บางทีเนี่ยคือแม่บอก
แม่ยังไม่กล้านอนบ้าน แม่ต้องไปนอนบ้านญาติ

คือถ้าลูกชายแม่ออกไปแล้วไปทำร้ายชาวบ้านเขาจะยุ่งไปกันใหญ่
โอ้โห ดีแล้วมาจับไปวันนี้นะ
โอ้โหนี่ฮะน่ากลัวนะยาเสพ
จริงหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายเรื่องเนาะ